คุณผู้ชมไปดูเรื่องน่ารักชวนยิ้มกันดีกว่านะคะ
จะพาไปดูความน่ารักของรองสารวัตรจราจรเมืองมุกดาหารค่ะ
เขาก็ไปโบกรถให้กลุ่มกลุ่มนึงได้ข้ามถนน
แต่กลุ่มนี้ใครเห็นใครก็ต้องยิ้ม

ดูสิเขาก็รู้ตัวนะว่าเขาต้องรีบข้าม

ก็คงกลัวเหมือนกันแหละแต่รถก็หยุดให้เนี่ย
รองสารวัตรจราจรท่านนี้ก็โบกให้เป็นคลิปวิดีโอ
เขาบอกว่าเขียนข้อความบอกว่าจอดก่อนจ้าห่านจะเดิน
เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรกำลังขับรถไปปฏิบัติหน้าที่

เห็นห่านฝูงเนี้ยเดินยึกยึกยักยักอยู่ริมถนนคือ
คือลังเลอยากจะข้ามแต่ก็ไม่มั่นใจในชีวิตไง
ข้ามไปแล้วตายทำยังไง ไปดีไหมพวก
เออมันก็เลยยึกยักกันอยู่ตำรวจเห็นก็อะ เอานะช่วยหน่อยละกัน
ก็เลยจอดรถแล้วก็ลงมาโบกให้ห่านกลุ่มนี้ได้ข้ามถนนไป
เขาเลยบอกว่ามันเป็นภาพแห่งความประทับใจที่เกิดขึ้นระหว่างคนกับสัตว์
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจในคลิปก็คือร้อยตำรวจเอกทักษิณธงศรีนะคะ
รองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูทรมุกดาหาร
ขณะที่ทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้กับนักปั่น
แข่งขันจักรยานทางเรียบรายการปั่นสนุกมุกดาหาร
เฉลิมฉลองเนื่องในวันสถาปนาจังหวัดมุกดาหารครบรอบ สามสิบหก ปีค่ะ

เห็นห่านมันยึกไปยักมาจะข้ามก็ไม่ข้ามสักที
ก็เลยจอดลงแล้วก็โบกให้มันข้ามได้โดยสวัสดิภาพ
บอกว่าน่ารักมากทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งหารเลย
ขอชื่นชมคุณตำรวจทุกชีวิตล้วนมีค่า

ทุกชีวิตเนี่ยมีคุณค่าเหมือนกันหมดจะคนจะสัตว์ก็มีชีวิต

ก็ฝากประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนด้วย
ขอให้เคารพกฎจราจรจะได้ลดอุบัติเหตุในท้องถนนนั่นเอง